เอาไปต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มดีกว่า
คนนี้เนี่ยรักเดียวใจเดียวอย่างแน่นอนนะคะ

น้องเกรทนะคะน้องเกรทนี่แหละค่ะจะจริงหรือเปล่า
แล้วที่บอกว่าลงอินสตาแกรมแบบเวลาฝ่ายหญิงลงอินสตาแกรม
ต้องบอกว่าขอเช็คความเรียบร้อยนี่รูปนี้นะคะ
ไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดเลยตากล้องโอ้โห
คือเกรทยังเรียนไม่จบคุณผู้ชมยังเรียนมหาลัยอยู่เลย
ฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมพอร์ตเขาถึงห่วงนะคะ

ตอนนี้ตากล้องทุกคนลุกวาวกันหมดแล้วนะคะ
ไปฟังคุณพอสลันเลยค่ะห่วงจริงหรือเปล่าเนี่ย

เพราะผู้หญิงเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้ว เวลาเห็นเขาใส่บิกินี่โพสต์ลงอะไรอย่างเงี้ยมี มีห่วงมีอะไรบ้างไหมอะเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะผมว่าเฉย ๆฮะ เช็คแล้วคือไม่ได้ไปถ่ายแบบ แหกเงี้ยไม่ใช่ไง อะไรเราเช็คแล้ว เราเช็คแล้ว

ถึงแบบ แปลกอะ
เพราะพวกเราถ่ายด้านหน้าเหมือนด้านหลัง
ด้านหลังเหมือนด้านหน้า ไม่เราก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งเหมือนกันเลยเจ๊